มาตามติดกันต่อกับภารกิจช่วยน้ำท่วมของกู้ภัยใจพระพี่ชายของดิฉัน
พี่บินบรือฤทธิ์ค่ะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ตื่นแต่เช้าตรู่เลยนะคะ
นั่งรถ เจ็ดแปด ชั่วโมงโอ้โหไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักค่ะ
คือต้องบอกว่าไปไกลมากแต่ว่าพี่แกก็สู้มากจริงค่ะ
เอาถุงยังชีพไปให้พ่อแม่พี่น้องผู้ประสบอุทธกภัยนั่นเองค่ะ
ตามภาพที่เห็นเลยค่ะมีพี่โบ๊ทวิบูลนันนะคะพี่ต้นอภิวัฒน์
ขนเข้าสารอาหารแห้งนะคะรวมไปถึงพี่บินเนี่ย
หูแบกไปเลยค่ะน้ำดื่มกว่า หนึ่งพัน แพ็ค

โดยถึงแม้ที่อำเภอหล่มศักดิ์เนี่ยน้ำจะลดลงบางส่วนแล้วนะคะ
แต่ร่องรอยความเสียหายก็ยังเหลืออยู่ค่ะ
เรื่องสวนไร่นาโดนน้ำท่วมหลายสิบไร่ไปเลยเนี่ย

ซึ่งพี่บินเองก็ไม่ทอดทิ้งนะคะลุยน้ำเข้าไปเลยค่ะ

พ่อแม่พี่น้องอยู่ด้านในกว่าสามร้อยกว่าครัวเรือนนะคะ

ควักเงินให้แบงค์พันธุ์แบบนี้เลยนะคะ
แต่พี่บินและทีมงานก็อยากจะมาให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะซึ่งนอกจากเด็กๆแล้วนะคะพี่บินยังได้
ผู้ป่วยติดเตียงในหลาย ๆ บ้านด้วย อันนี้พี่บินให้ความสำคัญบ้านเนี่ยคุณยายเนี่ยค่ะ ออกมาไม่ได้ ให้เป็นพันเลย คือเขามีงบแหละที่หน่วยงานที่พี่บิน ไป แต่ว่าไม่พอ ค่ะ ค่ะ อืม อืม
น้ำจิตน้ำใจเราอยากจะไปช่วย ควักส่วนตัวไปเลยนะคะเสร็จจากนี้
พี่บินบอกกับเราด้วยเดี๋ยวพี่จะลุยน้ำไปช่วยน้ำท่วมต่อ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ที่จังหวัดอุบลด้วยโอ้ใจงามจริงๆอะฟังเสียงหน่อยค่ะ เราจะนำเรือนะครับเข้าไปมอบ
ถึงบ้านเลย บางบ้านมีผู้ป่วยติดเตียงนะครับ เราก็จะไปเยี่ยมเยือนและให้กำลังใจ แล้วก็มอบเงินให้กับผู้ป่วยติดเตียงด้วย มาตรงเนี้ยน้ำก็อาจ
จะเริ่มลดแต่บางพื้นที่ก็เริ่มท่วมแล้วก็มีน้ำแบบโอ้โห
หลากหลายมากมายนะครับเพราะฉะนั้นจบตรงนี้แล้วผมก็ค่อยทยอย
อาจจะวันนี้อาจจะเดินทางไปร้อยเอ็ดหรือว่าช่วยภารกิจตรงร้อยเอ็ดเสร็จ
ก็จะเดินทางมาที่อุบลราชธานีต่อ และตอนนี้อุบลก็เริ่ม ทุกวัน
น้ำขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน พ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
รอรับความช่วยเหลือจากพี่บินได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ